ก็มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้ว
แล้วปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นอย่างไร

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านเข้ามาเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล
สีหน้าเป็นยังไงยิ้มแย้มครับคุณผู้ชมฮะ
วันนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีการลาประชุมหกคนด้วยกัน
พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านถอนหายใจก่อนนะ
ชี้ชวนให้นักข่าวดูฟ้าดูฝน

อารมณ์ดีนะครับซึ่งการประชุม
ยิ้มมาแต่ไกลเลยนะครับซึ่งการประชุม

ท่านว่าอย่างนั้นท่านแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐานะนะครับ
บอกว่านะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการบริหารราชการแผ่นดิน
ขอให้ใจเย็นกันนิดนึงก็แล้วกัน
ตนก็คือท่านพลเอกประยุทธ์ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
และอย่าเอาปัญหาไปใส่ให้กับใคร
ส่วนเรื่องการเมืองก็ว่ากันไปนะครับ
ส่วนจะมีการลิเริ่มประเพณีเชิญนายกคนใหม่
มาพูดคุยกันในธรรมเนียบรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูสถานการณ์ก่อน
คงจะไม่ต้องฝากงานถึงรัฐบาลชุดใหม่หรอก

ฟังลองฟังพลเอกประยุทธ์หน่อยฮะ ต้องมีพิธีถวายสัตย์ก่อนมีครม.เรียบร้อยมีการผ่านเรียบร้อยนั้นผมก็หมดหน้าที่ของผมไปแล้วนะครับก็ ก็คงแสดงดีกับคุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ขอให้
สบความสำเร็จในการบริหารราชการแผ่นดินในโอกาสต่อไปนะครับ ขอให้ใจเย็นกันนิดนึงแล้วกันนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อย่าเอาปัญหาไปใส่ให้กับใครทั้งสิ้น นะเราก็รับ
กติกาทั้งหมดนะกระบวนการประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับ
ก็เป็นเรื่องของสภาเรื่องของ การเมือง
ก็ว่ากันไปนะ คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์นะครับจะเรียกประชุมคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้าย
ของกระทรวงกลาโหมหรือว่าบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเพื่อพิจารณาบัญชีการปรับย้ายนายทหารประจำปีจากเดิมนะครับจะประชุมวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก่อนการประชุมสภากลาโหม
แต่เลื่อนมาประชุมในช่วงบ่ายวันนี้แทนนะครับ
สำหรับการแต่งตั้งโยกย้ายในปีนี้นะครับ

ผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ว่างลงนะครับ
ยกเว้นเก้าอี้ประหลัดกระทรวงกลาโหมครับคุณผู้ชมครับ